เหตุการณ์นี้เป็นนาทีชีวิตครับ มีกระบะคันหนึ่งขับมาด้วยความเร็ว และพยายามจะแซงรถมอเตอร์ไซคันข้างหน้าในฝั่งเลนของเขา แต่ไม่มีใครคาดคิดฮะ รถเสียหลักไปเฉี่ยวชนรถคันข้างหน้าอีกคันหนึ่งเป็นรถยนต์ แล้วก็เหินข้ามเกาะกลางมาฟาดกับรถอีกคันหนึ่ง อยู่ฝั่งตรงข้ามนะ แล้วมีมอเตอร์ไซค์ไรเดอร์กำลังขับมาค่ะ โอ้โฮโดนแรงเหวี่ยงของรถที่โดนชนเนี่ยกระแทกร่างอา

นี่ฮะคือจะมีรถกระบะคันนี้ขับมาแล้วจู่ๆเป๋ข้ามเกาะกลางมาชนกับรถยนต์คันสีแดง
และระหว่างนั้นมีไรเดอร์เขาขี่รถอยู่เนี่ยนะฮะโดนเฉี่ยวชนด้วยอะแล้วก็มีเนี่ย โอ้มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะคือรวมแล้วเนี่ยเหตุการณ์นี้หกคันนะคะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับบนท้องถนนตรงจุดนี้ฮะ
จุดเกิดเหตุคือถนนเชื่อมสัมพันธ์เขตหนองจอกกรุงเทพครับประมาณแปดโมงครึ่งเช้าเมื่อวานนี้ฮะ
กระบะคันสีบอลเงินนั้นไม่รู้ว่าเกิดอะไรทำไมจู่ๆถึงเหินข้ามเกาะกลางมาแล้วก็ชนกับรถหลายๆคัน
พังระเนรนาศครับ คนที่เขาโพสต์คลิปนี้เราติดต่อไปสอบถามเล่าให้ฟังแค่คร่าวๆ
บอกว่าตัวเขาเองเปิดร้านค้าอยู่ระแวกแถวนั้นแหละครับไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุตั้งแต่ต้นนะ
เห็นอีกทีก็มีกู้ภัยมีตำรวจมาเคลียร์พื้นที่แล้วเท่าที่รู้อย่างที่มิ้นบอกมีรถพังเสียหายทั้งหมดหกคัน
ก็มีทั้งรถเล็กรถใหญ่ครับหนักสุดที่น่าเป็นห่วงคือไรเดอร์ที่ขี่มา แล้วปรากฏ ว่า โอ้โห นี่ไง